ชมข่าวต่อไปนะคะยังเวียนวนอยู่ที่คุณลาล่าค่ะ
เพราะว่าเรื่องราวความจิ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากคุณลาล่าอาสยามนี่แหละค่ะ
จับตาดูด่วนค่ะคู่จิ้นคู่ใหม่แบบสับแบบใหม่ค่ะ
นี่เลยค่ะพี่อีทโปรงลางนะคะวันก่อนเนี่ยเรานำเสนอไปแล้วนะคะ
ว่าจิ้นอยู่กับตูมตามยุทธนาค่ะ
มันเหตุเกิดจากคลิปนี้คุณผู้ชมคลิปนะคะที่เราเคยนำเสนอไปแล้วในจอแจ๊ริมจอเนี่ยค่ะ
โอ้นะคะก็เป็นจังหวะที่พี่อีทมองตาตุมตามนะคะ
ด้วยลมสุดเคลิ้มเคลิ้มค่ะพร้อมเพเยอปากหน่อยๆนะคะดูสิคุณผู้ชมเนี่ยถ้าไม่รู้มาก่อนนะคะมันได้พี่แจ๊ค
คิดว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องใหม่ค่ะพี่อีทนะคะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าคลิปดังกล่าวจะกลายเป็นไวรัลหนักขนาดนี้ค่ะ
คือวันนั้นอยู่ในกองถ่ายคุณผู้ชมกองถ่ายละครบันลังลูกทุ่งนะคะ
แล้วลาล่าเนี่ยค่ะเป็นคนบอกว่าพี่ทำให้ดูหน่อยทำเล่นหน่อยโชว์หน่อยนะคะ
ก็เลยอะได้นะคะหยอกแค่แอคติ้งขำแต่ปรากฏคนแชร์เยอะมากค่ะ
และเพื่อความสมจริงค่ะล่าสุดเราได้เจอพี่อีทนะคะอยู่กับพี่ปอยฝ้ายเขามากองเดียวกันค่ะ
อย่าบอกนะว่า กับพี่ปอยไฟล์เหรอ?
ก็ลองดูหน่อยนะคะลองสาธิตดูหน่อยนะคะว่าช็อตตอนที่แบบฟินกับตูมตาม
กับช็อตที่ฟินกับพี่ปลอยไฟล์เนี่ยมันจะเป็นยังไงไปชมหน่อยค่ะ
ถ่ายละครอยู่ลาล่ามันบอกให้ทำ ผมว่าแล้วมันมันมีออกไปแล้วเหรอ ว่า มีแล้วค่ะ
หยอกกันเฉยบ่มียังเพราะว่าเป็นบรรยากาศในกองถ่ายบันลังลูกทุ่ง
ในเรื่องนั้นก็จะมีตูมตามใบเตยอะไรแกล้งเล่นกันนั่นแหละ

แต่ข้างหลังเราก็นัดกันไปเรื่อยแหละ

มากก็คือเป็นแบบ นี้สิครับ มันแกล้งมุมก้ล้องเรา เล่น แสดงเออ โอ มุม กล้อง

พี่อีทไม่เท่าไหร่พี่ปลอยไฟล์ฟินมาก
ลักษณะไม่เหมือนหอมลักษณะเป็นแบบดม
พี่แจ๊คอยู่ในที่เกิดเหตุต้องใช้คำนี้ที่เกิดเหตุ
คุณว่าเป็นมุมกล้องหรือเรื่องจริงคะ
ว่าเป็นเรื่องจริงนะคะไม่ใช่นักแสดงแทนนะคะเล่นจริงด้วยค่ะ
รอดูกันต่อไปนะเผื่อจะได้คู่จิ้นคู่ใหม่ในวงการบันเทิงคุณผู้ชมค่ะ

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย